เอาละเมื่อวานนี้เราได้ประธานสภาคนใหม่ของประเทศไทยแล้ว
หลังจากนี้ตามแผนทั้งหมดก็คือจะต้องเลือกนายกถูกต้องไหมฮะ
ที่เราคาดคะเนว่าสิบห้ากรกฎาคมเราได้จะได้นายก
วันนี้เราได้รู้แล้วสิบสามกรกฎาคมใช่ค่ะ
ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี
วันนี้นายวันมูธมัธนอมธานะฮะประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
เขาเปิดเผยว่าการหารือกับเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร
แล้วก็รองเลขาสภาพผู้แทนรัศดรเนี่ยเตรียมนะครับ
การรับพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าแต่งตั้งประธานสภาภายในวันสองวันนี้แหละ
ซึ่งเป็นสภาร่วมแล้วหมายถึงอะไร
สวกับสสมาประชุมร่วมกัน นะฮะอันนี้
เปิดประชุมสภานัดแรก สิบสอง กรกฎาคม
แต่สิบสองกรกฎาคมเนี่ยจะยังไม่พิจารณาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
แต่จะประชุมเพื่อแจ้งให้สมาชิกเนี่ยมาถวายสัตว์
ซึ่งทุกคนจะต้องมาถวายสัตว์ให้ครบถ้วนนะครับ
แล้วก็เป็นการหารือกำหนดวันประชุมสภาผู้แทนรัศดรทั้งสองสมัย
ส่วนการประชุมรัฐสภา
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคมฮะ เก้าโมงครึ่ง
ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ถามว่าโอเคล่ะ

วันนี้การเสนอชื่อคุณพิธาเนี่ย

เขาก็ถามกันเลยว่าไอ้การเสนอชื่อคุณทิมพิธาเนี่ย นะเป็นนายกเนี่ยจะถามว่าได้ทั้งหมดกี่ครั้ง วันนี้ประธานสภาบอกคงจะถามเป็นจำนวนครั้งไม่ได้ เพราะว่าเราหวังว่า
หวังว่าโหวตครั้งเดียว
และเวลาที่เหมาะสมเพราะรัฐสภาเนี่ยมีหน้าที่อะไรฮะ
เลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูล
เราจะต้องเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยเพื่อไปบริหารประเทศ
เมื่อถามว่าหากเสนอคนเดิมจะเปิดประชุมหรือเปล่า
นายวันมุธมัธนอมธานะครับก็กล่าวว่า
รัฐธรรมนูลไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเสนอใหม่
จะต้องเป็นคนเดิมหรือคนใหม่คือทุกคนมีสิทธิ์เสนอชื่อนายกได้หมดเลย
รวมไปถึงนายกคนนอกด้วยนะฮะซึ่งวันนี้รวมไทยสร้างชาติเขาบอกว่า
เขาก็เตรียมจะเสนอเหมือนกันกำลังตัดสินใจเสนออยู่
ได้กี่ครั้งเนี่ยเพียงแต่จะต้องเป็นบุคคลที่กรกตกำหนดคุณสมบัติ
ไว้ครบถ้วนก็คือคาดิเดตนายก
ขณะเดียวกันวันนี้ พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ซึ่งก็มีข่าวมาว่าหรือนายกคนต่อไป
จะชื่อประวิทย์วงสุวรรณ
นี่คือข่าวหนาหูเหลือเกินนะครับเขาบอกว่าวันนี้
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีในฐานะ
ตอนนี้เขายังเป็นรองนายกอยู่นะฮะในฐานะหัวหน้าพักพลังประชารัฐเนี่ย
ปฏิเสธปฏิเสธที่จะตอบถึงการเสนอชื่อโหวตนายกรัฐมนตรี
ที่มีชื่อพลเอกประวิทย์ไปฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่งฮะ
ไม่มีนะฮะ เขาพูดเรื่องหลับแม่
คนก็ไปถามเรื่องพอดีท่านนั่งอยู่ในที่ประชุม
ส่วนกระแสโซเชียลเมื่อวานที่เขาบอกว่าเป็นรูปพลเอกประวิทย์เนี่ย
กำลังนั่งหลับอยู่ไปฟังเสียงเขาซะหน่อย อืม
ง่าย นักข่าวก็รุม นักข่าวก็ รุมรุมบอกว่าเนี่ยท่านบอกเขานั่งแบบนี้อยู่แล้วอืม
ถ้าเกิดเขาเสนอเพราะมันเร็ว หลังจากนี้ไปเนี่ย

ที่จะโหวตนายกถูกต้องไหมฮะสิบสามสิบสองเนี่ยถวายสัตว์แล้ว
ทุกคนจะต้องแบบว่าเข้าเข้าสภาทั้งสสว หลังจากนั้นปุ๊บ
เรียกได้ว่าก็ต้องดูว่าจะมีชื่อใครเป็นแคนดิเดตนายกแล้ว อืม
คุณพิธาเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว แต่บอกว่าอ้าว
จะมีพลเอกประวิตรหรือเปล่าจะมีพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
หรือรวมไทยสร้างชาติบอกว่าอ้าวกำลังดูว่าจะเอาใครหรือเปล่า
หรือจะมีชื่อใครมาอีกหรือเปล่าที่เป็นคาดิเดตนะฮะ
พลเอกประวิทย์เขาไม่ตอบนะฮะเขาไม่ตอบเลยว่า
ใครจะเป็นเขาจะเป็นคันดิเดตหรือเปล่าแต่
เขาถามเรื่องหลับแม่เมื่อวานนี้เต็มโซเชียลเลย
ท่านนั่งหลับอะโทรใครจะไปหลับแล้วใครจะไปหลับ
ผมก็นั่งของผมอย่างนั้นมาตลอดอะ ไม่เคยหลับหรอก ค่ะ
แล้วก็เดินขึ้นรถเลย อืม นะ ไม่หลับเห็นไหม เนี่ยท่านก็ขยับอยู่ พัก
แต่คลิปมันเหมือนตัดต่อป่ะ ไม่
คนบอกว่าไปตั้งใจไปสแนปภาพ สแนปดูเวลาใช่ไหม
แต่เนี่ยนี่คือภาพเคลื่อนไหวต่อก็คือเนี่ยอ่า
จะว่าท่านนั่งเล่นไลน์อยู่ก็ไม่ใช่ โทรศัพท์ต้องมาอยู่ข้างบนนะ
จากท่านอาจจะมีหลายเครื่อง อาจจะก้มลงไปดูอะไรข้างล่างนิดหน่อย
ท่านบอกท่านก็นั่งอย่างนี้อยู่แล้วเป็น ปกติ เดี๋ยวก่อนตาหลับหรือเปล่าล่ะ
ก็ดูตา เราไม่เห็น อยู่ข้างหลังไง หลับไหมล่ะ แต่คนเก่งเก่งไปดูเวลา
พักสายตา บางทีเราก็ เช้า พักสายตาหน่อย เมื่อยล้ากับสายตา แต่โดย
ปกติพลเอกประวิทย์เป็นคนตื่นเช้ามากอยู่แล้ว
เขาตื่นตีห้าหกโมงทุกวันอยู่แล้วอืม